เดี๋ยวพาไปหาของอร่อยทานกันดีกว่านะ
คุณเคยทานพวกกล้วยทอดกล้วยแขกอะไรแบบนี้

เจ้าช่วยกล้วยทอดเคยทานอยู่ไหม
นูจากกล้วยมีหลากหลายเมนูเลยนะคะ
วันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปทานอีกหนึ่งเมนูจากกล้วย
นั่นก็คือกล้วยทอดอินโดนีเซีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ต้องกินคู่กับรสช่องสิงคโปร์ป่ะครับ
แล้วก็กินขนมโตเกียวตาม
เพราะเมื่อกี้เรากินขนมจีนแล้ว

ไม่ใช่ไม่เกี่ยวอะไรกันทั้งนั้น
พาบุกไปบ้านเลขที่เก้าถนนประสาทตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
พาไปทานกล้วยทอดสูตรอินโดนีเซีย

เขาบอกว่านี่เป็นเมนูที่หากินได้ยากมากนะ

คือวิธีทำเนี่ยมันจะแตกต่างจากการทอดกล้วยทั่วไปนะคะ
เพราะว่ากล้วยทอดทั่วไปก็จะนำชุบแป้งใช่ไหม
แล้วก็ทอดเลยก็คือเหมือนกล้วยแขกอะที่เรารู้จักกันครับแต่ว่ากล้วยทอดอินโดนีเซีย
เขาจะนำแป้งปรุงรสสูตรพิเศษสูตรเฉพาะแบบนี้คุณ
ทำมาแผ่เป็นแผ่นบางก่อนแผ่แผ่น

แล้วก็พันกล้วยให้เป็นรูปแบบต่างแบบนี้
บางทีก็จะพันเป็นรูปนกบ้างรูปงูรูปอะไรต่าง
เนี่ยแตกต่างกันออกไปนะคะเป็นรูปสัตว์ก็มี
หลังจากนั้นพอพันแป้งเข้าไปที่กล้วยแล้วก็จะนำไปทอด
ซึ่งนอกจากจะพันกล้วยแล้วเนี่ยบางที่เขาก็พันเผือกด้วยนะ
เอาไปพันกับเผือกพันกับมันเป็นไส้เผือกไส้มันทอดได้อีกด้วย
แต่ว่าแป้งเนี่ยจะไม่เหมือนกับแป้งกล้วยทอดเผือกทอดมันทอดอื่น

เขาบอกว่าขายกล้วยทอดอินโดนีเซียนี้มาสิบปีแล้ว
ขายอยู่ที่บ้านนี่แหละไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ
ก็จะไปซื้อสูตรเอามาจากจังหวัดเชียงใหม่ตอนแรกแล้วก็ขายดีมากเลย
ลูกค้าเนี่ยมาซื้อกันเยอะเพราะว่ามันแปลกเนอะ
บางคนก็ไม่เคยเห็นคืออะไรข้างในมันคือกล้วยทอดนะ
วันหนึ่งก็เลยขายได้ดีมากเลยวันหนึ่งขายได้ไม่ต่ำกว่าวันละหนึ่งร้อยชิ้นนะ

เฮ้ย เออ คุณคิดดูถูกมากเลย
กล้วยทอดอินโดนีเซียนะคะนอกจากจะมีความกรอบนอกนุ่มในแบบกล้วยแล้ว
ยังสะอาดถูกหลักอนามัยด้วยนะ
มีขั้นตอนการผลิตที่ถูกต้อง
ใครสนใจอยากจะรับประทานหรืออยากจะได้สูตรหรือว่าไปพยาว
แล้วอยากจะไปลองทานดูจะสอบถามเส้นทาง
ติดต่อไปเลยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ
จ้าจ้าโอ้โหน่ารับประทานจริง
เห็นแบบนี้ดิฉันนึกออกแล้วว่าดิฉันก็เคยทาน เคยทานที่ไหนมา
อยู่ในกรุงเทพมหานคร นี่แหละนะ คะ เอาเห รอ
เรียกว่าเป็นของว่างที่ทานแล้วเพลินจริง
เพราะว่ามันจะต่างจากกล้วยทอดกล้วยแขกที่เราเคยทาน

มีความกรอบนอกนุ่มใน
กรอบเบาหวานโอ้โห

กล้วยอินโดนีเซียนี้ใช่ไหมดิฉันก็ไม่เคยนะ
ที่จังหวัดพยาวนะเขามีขายนะฮะ
แต่ต้องบอกว่าแม่หาไม่ง่ายนะจริง

นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่เพิ่งเคยเห็นว่า
อ๋อกล้วยอินโดนีเซียกล้วยทอดอินโดนีเซีย
มันเป็นแบบนี้นี่เองบางที่เขาเรียกกล้วยชาวา

เขาจะมาพันตัวกล้วยอีกทีหนึ่งแล้วค่อยไปทอด